ครับล่าสุดนะครับช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับในกลุ่มไลน์ของประชาสัมพันธ์พักเพื่อไทย
กับผู้สื่อข่าวนะครับนี่เขาแจ้งข่าวนะฮะบอกพรุ่งนี้ เวลาสิบสี่นาฬิกานี่มีหมายข่าวนะครับ
พักเพื่อไทยจะไปคุยกับพรรค ภูมิใจไทย นี่ แห่ขันหมากสู่ขอกันเลยนะนี่นะครับ
นายแพทย์ชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทย คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพักเพื่อไทยที่เป็นคณะเจรจาของพรรคด้วยนะครับ
แล้วก็คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย จะเดินทางเข้าพบหัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย
ณที่ทำการพรรคภูมิใจไทยนะครับคาดว่า คาดว่าจะเป็นการไปส่งเทียบเชิญให้เข้าร่วมรัฐบาล
หรือจะเรียกว่าแห่ขันหมากสู่ขอก็ได้ ค่ะ หรืออาจจะไปอย่างเสียงพูดคุย อืม อ่า
ว่าเออต้องมีเหตุผลหลักการแบบไหนอย่างไรไหมถ้าเกิดจะโหวตให้
โดยเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมรัฐบาลเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะ
พรุ่งนี้สิบสี่นาฬิกานะครับที่ที่ทำการพักภูมิใจไทย อืม
แต่ถ้าไปดูจุดยืนต่างจุดยืนภูมิใจไทยชัดเจนนะ
อุ๋ยที่ผ่านมาตลอดเลยคือก็คุณอนุทินเนี่ย
นักข่าวไปถามหลายครั้งนะฮะนักข่าวถามคุณอนุทินก็บอกว่า
เคยออกเป็นแถลงการไปแล้วหนึ่งคือไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
สองพักหลังบอกมีแบบไม่เอาด้วยถ้าเกิดรัฐบาลนั้นมีก้าวไกล
วันนี้เนี่ยหลายพักนะฮะท่านผู้ชมครับ ดูเนี่ยค่ะ
ออกมาบอกว่ามีก้าวไกลก็ไม่มีเราเหมือนกัน ไม่มีเราอ่า
ไม่ใช่แค่ก้าวไกลบอกว่ามีเราไม่มีลุง
ท่านผู้ชมครับคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
วันนี้ให้สัมภาษณ์นะฮะก่อนที่จะมีเรื่องการนัดวันนี้ออกมานะ
ค่ะ คุณอนุทินบอกว่ายังไม่ได้รับการติดต่อจากพรรคเพื่อไทย

ไม่อย่างนั้นพรุ่งนี้คงไม่นัดกันไปที่พรรคภูมิใจไทย อืม
แต่ในส่วนของภูมิใจไทยเนี่ยคุณอนุทินบอกว่ามีจุดยืน
ตามที่เคยออกแถลงการเอาไว้แล้วก็พูดหลายครั้ง
ว่าจะไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพักที่มีนโยบายแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
พูดให้ชัดก็คือพักก้าวไกล ซึ่งคือพักเดียวที่มีนโยบายเรื่องนี้
แล้วก็ไม่มีทีท่าด้วยว่าจะลดเพดานลงมามีแต่จะเพิ่มความแข็งกล้าวขึ้น
แล้วแกนนำพักก้าวไกลกับคณะก้าวหน้าและผู้สนับสนุนพักก้าวไกล
ก็มีการผลักดันที่จะให้แก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างแข็งกล้าว
ไม่รับฟังเสียงทักท้วงคำร้องขอของใครทั้งนั้นทั้งทั้งที่รู้อยู่ว่าประเด็นนี้
จะทำให้เกิดความขัดแย้งของคนในชาตินี่คุณอนุทินบอกนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าได้รับการติดต่อจากพรรคเพื่อไทยให้เข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาล
แต่ถ้ายังมีก้าวไกลอยู่ ภูมิใจไทยคงเข้าร่วมไม่ได้
นี่คุณอนุทินให้สัมภาษณ์วันนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยถ้ามีการหารือกันเนี่ย ใช่ค่ะ

จะไปคุยลักษณะแบบไหนอย่างไรด้วย

เขาบอกว่าเรียกประชุมด่วนเลยนะพี่อุ๋ย
คือเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพักแบบเร่งด่วนเลยค่ะ
โดยรักษาการหัวหน้าพักก็คุณจุรินนั่นแหละนะคะ
อดีตหัวหน้าพรรคเปิดเผยภายหลังเสร็จสิ้นการประชุม
ถึงท่าทีต่อการโหวตนายกรัฐมนตรี
หลังจากที่พรรคก้าวไกลเนี่ยถอยค่ะ
แถลงถอยให้พรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล

บอกว่าการประชุมวันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันมากนะ
แต่พักเพื่อไทยเองก็ยังไม่ได้มีการมาขอเสียง
ขอให้พักประชาธิปัตย์ไปสนับสนุนในการยกมือโหวตนายกให้
แต่โดยหลักการการพิจารณาในการร่วมรัฐบาล
มันเป็นเรื่องของที่ประชุมกรรมการบริหารพักเอง
ตอนนี้ยังไม่ได้มอบหมายให้ใครเป็นคนไปเจรจาอะไร

ที่ทางด้านของสวหลายคนจะไม่โหวตให้
หากมีชื่อของพรรคก้าวไกลร่วมเป็นรัฐบาล
คุณจุลินบอกว่ามันก็ต้องอยู่ที่ข้อเท็จจริง
แล้วก็ผลการลงคะแนนในวันที่มีการพิจารณา

ยังไม่สามารถตอบได้เพราะยังไม่ได้คุยกันค่ะ
ประชาธิปัตย์ยังไม่ได้ไปเจรจาอะไรทั้งสิ้น ถ้ามีการพูดคุยกันจริงคือพรรคประชาธิปัตย์จะเหมือนเดิมไหมคะว่า เพราะว่าอย่างภูมิใจไทยเขาก็ประกาศแล้วว่าถ้ามีพรรคก้าวไกลก็ไม่ร่วมกับ

เพราะมันมีความชัดเจนอยู่แล้ว

สามร้อยสิบสองเสียงอยู่นะครับ
ในเงื่อนไขใหม่ที่จะเป็นเพื่อไทยนะคะถ้ายังมีก้าวไกล มันมัน

ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเขามาตรงนี้เราได้มีการพูดคุยกันไหมคะว่าจะ

ยังไม่มีครับแล้วก็ผมเองก็

ในเรื่องการตั้งรัฐบาลนะครับ

มันก็มีกระแสข่าวมาค่ะ
ว่าคือคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน

โคศกของพรรคประชาธิปัตย์คุณราเมฆ
รัตนชเวงค่ะออกมาพูดถึงเรื่องนี้เลยนะคะ

เรื่องแบบนี้เดี๋ยวต้องมีการผ่านการพิจารณา

โดยภารการไปตกลงปลงใจกำหนด
ว่าจะร่วมรัฐบาลกับใคร

เพจของพักเนี่ยมีการไปโพสต์ว่า

ปันใจไปให้กับพักภูมิใจไทย

ไม่เคยพูดถึงเรื่องเหล่านี้มาก่อนเลย
ส่วนที่พักจะมีมติในการร่วมรัฐบาล

แต่ในอนาคตหากมีการได้

เดี๋ยวจะแจ้งให้สื่อมวลชนได้รับทราบเอง
แล้วก็ยืนยันนะคะว่าเรื่องของการเลือก

ไม่ได้เกี่ยวเลยนะกับจุดยืนในการร่วมรัฐบาล

ส่วนที่นายเศรษฐาทวีสิน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย
พูดชัดเจนถึงจุดยืนเกี่ยวกับการแก้ไข

พักเองมีจุดยืนมาโดยตลอด

แล้วก็การแก้ไขหรือว่ายกเลิกมาตรา

ที่จะมาเป็นนายกของภาคการเมืองนั้นน่ะ
ตรงกับประชาธิปัตย์หรือเปล่าค่ะ
พรรคยังไม่ได้มีการพูดคุยกรณีของการ

แล้วสิ่งที่ผมย้ำตลอดระยะเวลา

ไม่ใช่ว่าใครจะตัดสินใจได้คนเดียวนะครับ

จะต้องเป็นการประชุมร่วมกัน
ระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรค
และสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร

ว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาล

ไม่มีใครคนใดคนหนึ่ง

พิจารณาทำอะไรกันลับ
แล้วก็ไปตกลงว่าจะร่วม

มันต้องผ่านที่ประชุมตามข้อบังคับพรรค

มันไปเกี่ยวเนื่องกับคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะ
รักษาการเลขาธิการของประชาธิปัตย์

คนที่ไปเสนอข่าวว่าสิบหกของสอสอ

แล้วไปบอกว่าผมมาเป็นคนดีล

ผมไม่อยากตกเป็นจำเลยของสมาชิกพรรคนะแล้วก็สังคม

ผมว่าเราพูด
จะมีการดำเนินการกับคนที่เอาไปลงไหมคะ

อย่างนี้เอาใครเอาตัวคนที่เอาไปลงมาให้ที
ว่าใครเป็นคนไปให้ข่าวเอาช่วยบอกมาหน่อยเถอะนะครับ

ว่าผมเนี่ยไม่อยากเป็นจำเลยของของพรรคของสังคมนะครับ
สิ่งที่ไม่ได้ทำอย่าพยายามยัดเยียดนะผม

วันนี้เนี่ยพรรคเรากำลังจะเดินไปข้างหน้า
ท่านผู้ชมครับดูอีกพักหนึ่งนะฮะ

คุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
วันนี้ออกมาพูดถึงท่าทีของพักนะครับ

เขาขึ้นมาเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลแทนพักก้าวไกล
คุณวราวุฒิบอกว่าชาติไทยพัฒนา

ยินดีสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ที่จะเสนอโดยพักเพื่อไทย
แต่มันมีเงื่อนไข
เงื่อนไขก็คือพักเพื่อไทย
ต้องไม่ทำงานร่วมกับพักการเมืองที่มีนโยบายแก้ไข
หรือยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา๑๑๒

ที่มีนโยบายชัดเจนเรื่องนี้มาตลอด
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อไทยยังมีพักก้าวไกล
ชาติไทยพัฒนาก็ขอแยกทำงานดีกว่า
ส่วนการส่งไม้ต่อจากก้าวไกลสู่เพื่อไทยนะครับ

แต่ตอนนี้พักเพื่อไทยยังไม่ได้ส่งเทียบเชิญอะไร

เพียงแต่ชาติไทยพัฒนาขอย้ำว่า
หากไม่มีการแก้ไขมาตรา๑๑๒
ชาติไทยพัฒนายินดีสนับสนุน
แต่ก็ต้องรอให้เขาทางนั้นเนี่ยประกาศให้ชัดเจนก่อน
ซึ่งหากจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาหรือว่าใครก็ตาม
คนดิเดตของเพื่อไทยขึ้นโหวตนายก
พรรคชาติไทยพัฒนาก็จะพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับ ค่ะ

พักรวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ

ย้ำจุดยืนของพรรครวมไทยสร้างชาติ
ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ครั้งต่อไปคือพฤหัสหน้ายี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
รวมไทยสร้างชาติมีอยู่สี่ข้อ
คือพักรวมไทยสร้างชาติเห็นความสำคัญของการจัดตั้งรัฐบาล
แต่ความมั่นคงของชาติบ้านเมืองและสถาบันหลักทั้งสามของชาติ

รวมไทยสร้างชาติยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
จึงไม่เห็นชอบกับบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาทั้งสองครั้ง
ก็มีอยู่คนเดียวคือคุณพิธาครั้งที่หนึ่งไม่ผ่านครั้งที่สองเสนอชื่อแต่ไม่ได้โหวต
เนื่องจาก ไม่เชื่อว่าพักก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่บุคคลดังกล่าวสังกัดอยู่
จะมีแนวทางเดียวกับเราอย่างแท้จริงก็หมายถึงพักรวมไทยสร้างชาติ
ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไป หากยังมีพรรคก้าวไกลร่วมเป็นรัฐบาลด้วย
ก็จะไม่เห็นชอบกับบุคคลใดจากพักใดก็ตามที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายก
เพราะจากการดำเนินการทางการเมืองที่ผ่านมาของพักก้าวไกล
ทำให้พักรวมไทยสร้างชาติไม่เชื่อว่าพรรคก้าวไกลจะเปลี่ยนแนวทางและอุดมการณ์ของพรรคได้
และข้อสี่ พรรครวมไทยสร้างชาติจะไม่ร่วมเป็นรัฐบาลกับพรรคการเมืองใดก็ตาม
ที่นำพักก้าวไกลมาร่วมเป็นรัฐบาลด้วยอย่างเด็ดขาดเพราะกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา
ชัดเจนนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดนะชัดเจนนะครับที่คุณพีรพันธ์โพสต์เอาไว้
ใช่ก็ชัดเจนจริงแล้วค่ะว่าคือไม่เอาก้าวไกลอะพี่อุ๋ยถ้าพูดแบบชาวบ้านอะนะ อ่า
ทีนี้ไปดูหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวพาไปดูบทสรุปของสิบพรรคขั้วรัฐบาลเดิม
มีการแสดงออกอย่างไรบ้าง ใช่ค่ะก็รวมไทยสร้างชาติ ขั้วเนี้ยร้อยแปดสิบแปดเสียง
เมื่อสักครู่นี้นะคะทางด้านของคุณพิรพันธ์ก็ชัดเจนคุณเอกนัฏค่ะ
ถ้าเพื่อไทยเนี่ยจับมือก้าวไกลก็จะไม่โหวตให้ เพราะจะไม่สนับสนุน
ฐบาลที่จะแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของรัฐบาลก็ตาม
แล้วไม่สนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยด้วย
บอกนะคะว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยพร้อมจะพูดคุยหากแปดพรรค
ยอมถอยเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองค่ะบอกแบบนี้
ส่วนคุณไผ่ลิกค่ะสสกำแพงเพชรเขตหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะก็บอกด้วยนะคะว่าเป็นอีกพักที่จะไม่ไปต่อกับเพื่อไทยค่ะ
ถ้านะคะมีพิธาโดยพลังประชารัฐจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคที่มีนโยบาย
ในการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่เป็นจุดยืนที่ชัดเจนมาก
และชัดเจนมาตลอดแม้แต่การโหวตนายกก็จะไม่โหวตให้

ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นคุณเศรษฐาติดตามมาตลอดนะนายเศรษฐาเอง
ก็ออกมาเปิดเผยเมื่อไม่นานว่าจะไม่แก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ลองฟังหน่อยค่ะ
พลังประชารัฐคุณภัยลิกชัดเจนค่ะ จะร่วมก็ไม่ร่วม จะโหวตก็ไม่โหวต
ส่วนทางด้านของภูมิใจไทยคุณอนุทินนะคะ
คือจริงก็ออกมาบอกก่อนหน้านี้เนาะว่ายังไงก็ไม่ร่วมแน่นอน
กับพักที่มีนโยบายในการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
แต่ก็อย่างที่บอกว่าเขาไปนัดพูด คุยกันพรุ่งนี้ด้วยกับ พรรคเพื่อไทยครบ องค์ประชุมแล้วนะครับ

ชาติไทยพัฒนาเองก็บอกว่าก็จะไม่โหวตนะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าไปร่วมกันแล้วมีหนึ่งในภาคการเมือง
ที่จะมีนโยบายในการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็ชัดเจนเหมือนกัน
ส่วนเรื่องที่บอกว่าเอ๊ะแล้วจะยังไงต่อ
พักที่เรียกว่ายังไม่ชัดเจนดีกว่า
ที่เขายังไม่บอกว่าจะไปต่อกับเพื่อไทยถ้ามีก้าวไกลหรือเปล่า
ก็คือหัวหน้าพักชาติพัฒนากล้าค่ะ
อ่าบอกแบบนี้บอกว่าตอนนี้พรรคเนี่ยยังไม่ชัดเจน

การที่พรรคร่วมรัฐบาลเดิมยืนยันท่าทีว่าจะไม่เอาพรรคก้าวไกล
แต่ชาติพัฒนากล้าไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรขนาดนั้น
ส่วนทางด้านของประชาธิปัตย์คุณจุรินค่ะ
เมื่อกี้ก็มีการบอกถึงประชาธิปัตย์ไปแล้วนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้ก็ต้องถือว่า สามร้อยสิบสอง เสียง แปด พรรค
ยังมีหน้าที่ในการจัดตั้งรัฐบาล
ประชาธิปัตย์ยังไม่ได้เจรจาอะไรใดกับใครทั้งสิ้นค่ะ